ตกใจหมดเลยเวลาเราเจอกับ กระจก
ไม่ใช่กระจกก็เจอกระจกก็เจอหน้าตัวเอง
ไม่ตกใจ ชินแล้ว
ค่ะจะพาไปดูนี่ งูเหลือม อะไร

โอ้ยคราวนี้นะมันเป็น

คะอะไรคะคุณเล่าต่อสิคะ
งูเหลือม มันอยู่ในโพรง ไปอยู่ในโพรงได้ยังไง
ทำไมมันถึงเข้าไปอยู่ในนั้นเอาไปดูกันหน่อยนะฮะ

ลึกมากต้องขุดใหม่อีกรอบหนึ่ง
เพื่อให้กู้ภัยนั้นลงไปได้

พี่กู้ภัยนี่ต้องทำได้ทุกอย่างนี่ขุดโพรงได้ด้วยนะ
ใช่แล้วนี่เหล่าบรรดาคนงานที่เขาทำท่อ

เขาเจองูเขาตกใจเลยหนีขึ้นมา
เนี่ยครับที่บ้านเลขที่ห้าเอาขอไปครับบ้านเลขที่สองห้าหนึ่งหมู่สองตะบนท่าข้าม
อำเภอบางประกงจังหวัดชาเชิงเศร้า
หลังจากที่รับแจ้งจากเจ้าของบ้านนะ
ว่าเจอกับงูเหลือมตัวขนาดเบอร์เริ่มเทิมเลยซุกซ่อนอยู่ในโพรง
ท่อบริเวณบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็รีบมาเลย
คือเรื่องของเรื่องเขาขุดท่อเอาไว้เนี่ยเพื่อให้มันเชื่อมกับทางเข้าสระว่ายน้ำของเขา
มันก็จะได้นำน้ำเข้ามาอะไรแบบนี้แต่ว่า
โอ้โห

ใช่สิครับตัวมันใหญ่มากมันเลื้อยอยู่ในนั้น
สุดท้ายกู้ภัยมาไปดูกันหน่อยว่ากว่าจะมุดเข้าไปได้

ลงไปอีกลงไปเนี่ย
แล้วก็เอาท่อที่มันมีเชือกอยู่นะไป
เป็นอุปกรณ์ในการจับงูนั่นแหละ
ลากออกมา ลากมากับทางน้ำนี่แหละ โอ้โห
ดูตัวสิครับ แล้วอันตรายด้วยอะตัวใหญ่มาก
ขึ้นมาได้แล้วมาไหน
ขอขยายตัวดูสิว่ามันใหญ่โตยาวขนาดไหน

ตัวใหญ่มากตัวเกือบเท่าท่อ
ครับ ใหญ่ยาวสักขนาดนี้จะไม่ให้ตกใจได้อย่างไร
แต่ยังไงซะชื่นชมพี่กู้ภัยนะฮะ
ลงไปก็ไม่ใช่ง่ายแล้วลงไปเนี่ยมันก็เลอะเปลือเปื้อนไปหมด
อันตรายด้วยเพราะคุณใช่ว่าจะเห็นงูซะทีเดียว
ลงไปเผลอไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะมันมืดอะ จริง
เออแต่เขาความชำนาญเขาสุดยอดเลยนะครับ
งูก็รัดไว้เนี่ยกับท่อน้ำไม่ยอมขึ้นมา
อะ จับปุ๊บยัดลงกระสอบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
จบเรื่อง เรียบร้อยเอามาเทแถวนี้แล้วนะคะงู
ดีเอามาตรงนี้เดี๋ยวผมจะพากลับคืนสู่ธรรมชาติ
ไปพร้อมกับผมเลยละกันนะครับ ดีมากค่ะ

เห็นงูยังตกอกตกใจไม่หายนะแต่ว่า